ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเขามีการแชร์ภาพภาพหนึ่งออกมา
หลังจากนั้นก็แชร์ออกไปเรื่อยนะคะ
เป็นภาพความประทับใจก็คือคุณพ่อรายหนึ่ง

เป็นการสอบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของการศึกษานอกระบบ
และการศึกษาที่อำเภอโกสัมภีนคร
ทีนี้ในระหว่างการสอบเขาอุ้มลูกไปด้วย
ลูกเป็นลูกสาวนะคะอายุสองขวบนะคะ
เข้าไปนั่งสอบกับคุณพ่อด้วยอันนี้ไม่ผิดนะคะ

ไม่ได้กวนอะไรนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้อนุญาตให้เข้าไป
เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าเขาเป็นคนเลี้ยงคนเดียวนะคะ

มีความจำเป็นจริงที่ต้องนำหนูน้อยคนนี้
เข้ามาในห้องสอบด้วยนะคะภาพ
แล้วก็มีข้อความด้วยบอกว่าอาจารย์ครับ
ผมขอเอาลูกเข้าสอบด้วยได้ไหม
ลูกผมไม่มีใครดูแลเลยมีกันพ่อลูกสองคน
แล้วก็ตามด้วยข้อความไม่เป็นไรน้องชายพี่แกเก่งแล้ว
ไม่มีใครย้อนเวลาไปได้แต่เราแก้ไขปัจจุบันได้
โพสต์นี้เรียกคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักนะคะ
โดยเฉพาะความน่ารักของหนูน้อย
นั่งอยู่ข้างเลยไม่ดื้อไม่สน
นั่งเก้าอี้อยู่ข้างเขาก็เล่นอะไรไปของเขานะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อด้วยนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
อยากรู้จักนะคะว่าคุณพ่อคุณลูกนี้เป็นใครนะคะ

คุณลูกเนี่ยนะคะอายุสองขวบส่วนคุณพ่ออายุยี่สิบสองปีแล้ว
กำลังศึกษาระดับมต้นอยู่ที่กศนอำเภอโกสัมภีนคร
คุณพ่อมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์

ชื่อเด็กหญิงนัทธนิชาโพธิบัลลังน้องต้นหอม

ก็น้องต้นหอมนี่เป็นที่รักของคนในครอบครัว
มีนิสัยชอบวิ่งเล่นร่าเริงยิ้มเก่งยิ้มแบบนี้ค่ะยิ้มเก่งนะคะ
ใครเห็นก็จะต้องเอ็นดูน้องต้นหอม
และที่สำคัญแม้ว่าเขาจะยิ้มเก่งแต่ว่าเขาเป็นคนไม่ดื้อนะคะเป็นเด็กไม่ดื้อนะคะ
นายสุธิรักษ์ผู้เป็นพ่อนี่เล่าให้ฟัง
บอกว่าวันนั้นตัวเองไปสอบเพื่อให้จบมต้น
แล้วก็พาต้นหอมไปด้วยเนื่องจากมีความจำเป็น
เพราะว่าทุกคนในครอบครัววันนั้นติดธุระพอดีครบทุกคนเลยค่ะ
ฟังเสียงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ วันนั้นมันยุ่งครับฝนมันตกรถไม่มีครับแม่เขา
ก็มารับไป มารับไปสอบด้วยเพราะเรียนที่เดียวกับแม่ ก็ ทีนี้มันไม่มีใครดูแลให้ก็ แม่ก็ต้องขึ้นไปสอบ คนละห้องกัน ผมก็เลยต้องเอาลูกมาอยู่กับผม ตอนผมขึ้นไปสอบผมก็ไม่ได้บอกอะไรผมก็บอกอาจารย์ครับขอ เอาลูกเข้าไปนั่งสอบด้วยได้ไหม เขาก็บอกได้ผมก็บอกมาให้ผมนั่งข้างๆผมได้เลยครับ
น้องไม่ดื้อบอกน้องไม่ดื้อน้องนั่งเฉยนั่นแหละ
ทางเขาก็อนุญาตให้เข้าไปสอบ

ไม่กวนครับก็นั่งอยู่ก็นั่งอย่างที่เห็นที่เขาถ่ายรูปมาแล้ว
สอบกันเยอะครับแต่พอดีว่าผมเข้าก่อน เข้าก่อน
เพื่อนๆมองเห็นเรา ก็มองก็
เฉยเพราะลูกผมไม่ได้ดื้อครับมันน่ารักดี
เขาก็มองยิ้มไม่ได้มองแบบว่าเอาลูกมาเข้าทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ก็อนุญาตนะให้เข้าไปสอบด้วยกันนะคะ
พูดถึงเรื่องของเขาเห็นภาพมาแบบนี้
เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่านะคะแยกทางกับพันรยาหรือเปล่า
จนต้องเลี้ยงน้องต้นหอมคนเดียว
คุณพ่อเปิดเผยออกมาแบบนี้บอกว่าไม่ได้เลิกรากันนะคะ
แต่ว่าแม่ของต้นหอมทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ส่งเงินมาช่วยเป็นค่าเรียนของน้องต้นหอมในทุกเดือน
อีกไม่กี่เดือนจ้อก็จะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของการเรียนบอกว่าตอนนี้อายุยี่สิบสองปีแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าสอบจบเพื่อให้จบมต้น
แม้ว่าจะเป็นการเรียนที่ล่าช้าไปกว่าคนอื่น
แต่บอกว่าโอกาสมีน้อย
ในเมื่อมีโอกาสที่จะ ศึกษาก็จะไขว่คว้าเอาไว้ครับ
การศึกษาเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดอายุไม่สำคัญค่ะ
คุณพ่อบอกว่าน้องต้นหอมตอนอยู่ในห้อง
ไม่กวนเลยนั่งนิ่งเล่นอะไรของเขาไป

ความรักกับภรรยาตัวเองเนี่ยยัง
ยังเป็นความรักที่ดีงามอยู่
ความสัมพันธ์กันดีแต่ว่าภรรยาทำงานต่างจังหวัดนะครับ
ก็รอเวลาที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับ